ส่วนที่จังหวัดปราจินบุรีพิษรักแรงหึงค่ะ
ชายหนุ่มคนหนึ่งพาแฟนสาวไปนั่งชิวกัน
อยู่ที่เขื่อนนะคะแต่หลังจากนั้นแฟนเนี่ยแอบไปคุยกับชายอื่น
ด้วยความโมโหกะจะเข้าไปเคลียร์โอ้โห
แต่ผู้ชายคนนั้นนะคะที่เขาเข้าไปเคลียร์มีมีดค่ะ
ควักออกมาแทงทั้งผู้ชายและแฟนเสียชีวิตค่ะ ยายเขามาทำหนูแม่ หนูไม่ทำเขาหนูก็ทำไอ้เขาก็ทำหนูอะแม่ให้หนูทำยังไง เป็นญาติญาติใคร แล้วมีมีญาติมีอันนี้มีแม่เขาคนเดียวครับ ก็ไม่รู้ใช่ไหม ใช่พี่ คือเขากระโดดมาใส่
พี่ให้ผมทำไงผมก็ไม่รู้ว่าเขา
มีอาวุธหรือเปล่าผมก็ต้องเอาอาวุธออกมาใส่อะพี่ เนี่ยค่ะมือมีดชื่อว่านายวิทยวัฒน์เรืองศรีอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
หลังจากก่อเหตุแทงตายไปสองศพ

รอสภาพแบบนี้ค่ะร้องไห้ไปด้วย
แล้วพอแม่มาถึงก็คุยกับแม่บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นดึกมากค่ะตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
เขื่อนแม่น้ำปลาจีนบุรีที่อำเภอศรีมหาโพธิ
นายวิทยาวัฒน์เนี่ยเขาใช้มีดพับแทงนางสาวนพัฒกมลปานปั้น
อายุยี่สิบเจ็ดปีและนายเกียรติศักดิ์มากยิ่งอายุยี่สิบหกปีจนเสียชีวิต
สภาพศพนายเกียรติศักดิ์มีแผลถูกแทงที่หน้าอกที่ชายโครง
หน้าท้องที่ราวนมรวมประมาณเจ็ดแผลค่ะ
นายวิทยาวัฒน์ผู้ก่อเหตุอยู่ในสภาพเมาเหล้าเลยนะคะ
เล่าไปร้องไห้ไปอย่างที่คลิปที่คุณผู้ชมเห็น
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุมานั่งสังสรรค์กับเพื่อน
จุดใกล้กันนี่แหละก็คือริมเขื่อน
มาตั้งแต่หนึ่งทุ่มกระทั่งเที่ยงคืน
ผู้เสียชีวิตทั้งคู่ขับรถมาดื่มและอยู่ที่จุดไม่ห่างกัน

ฝ่ายหญิงเดินเข้ามาหาเดินเข้ามาคุยด้วย
แต่ฝ่ายชายมาเห็นค่ะเกิดความหึงหวง
กระโดดถีบเลยถีบเขาที่บริเวณลำตัว
และพยายามทำร้ายเขาก็บอกนะ
เขาบอกแบบนี้นะคะเขาพยายามป้องกันตัว
และมีมีดพกอยู่พอดีก็เลยเอามีดพกที่พกมาเนี่ย
แทงสวนออกไปจำไม่ได้ว่ากี่ครั้ง
ฝ่ายชายล้มฟุบลงไปค่ะช่วงชุลมุนฝ่ายหญิงเข้ามาพยายามห้าม
ก็เลยถูกลุกหลงเสียชีวิตไปด้วย
เขายืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายฝ่ายหญิงแต่อย่างใดค่ะ
เรื่องนี้ทางคดีตำรวจสภศรีมหาโพธิ
ส่งศพผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
เพื่อสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตเป็นขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนในวิทยาวัฒน์เบื้องต้นถูกตั้งข้อกล่าวหา
ฆ่าคนตายโดยเจตนา
และพกพาอาวุธมีดไปในเมืองและหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
ก่อนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ตำรวจนำตัวในวิทยาวัฒน์ค่ะไปชี้จุดที่นั่งดื่มเบียร์กับเพื่อน
และผู้เสียชีวิตซึ่งนั่งอยู่ห่างออกไปหกเมตรเท่านั้นเองค่ะ
จุดที่สองที่ไปทำแผนหน้าห้องน้ำที่นายวิทยาวัฒน์ยืนคุยกับนางสาว
นพัฒน์กมลผู้เสียชีวิต
และถูกนายเกียรติศักดิ์ผู้ตายเข้ามาทำร้ายร่างกายก่อน
จากนั้นไปต่อที่จุดที่สามที่มีการชกต่อยกันค่ะ
ก่อนที่นายวิทยาวัฒน์จะใช้มีดออกมาแทงทั้งคู่
ในการทำแผนใช้เวลาไม่นานนะคะยี่สิบนาทีเท่านั้นเองสามจุด
ก่อนที่จะนำตัวฝากขังศาลจังหวัดปราจีนบุรี
วันนี้เองค่ะญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองศพ
เตรียมไปทำเรื่องขอรับศพที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ